นี่เห็นคุณอาริยานะนั่งจดจ้องในสมาร์ทโฟนอยู่
คือกำลังดูรูปที่เขามีการแชร์กันคุณ
รูปกรณีที่คุณชมพู่นะโกเมืองคาน ค่ะ
แล้วก็น้องซายเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลได้ไหมเนี่ย

น้องซายขายข้าวเกลียบที่เมืองกาล
กาญจนบุรีเนี่ยนะ ถูกต้อง ปรากฏว่าเธอแต่งตัวเลียนแบบใช่ไหม
ใช่แล้วพอพอ คนเปิดเข้าไปดูรูปอื่นๆของเธอดูเพลินๆนี่เหมือนเลย นะคุณ

ใช่คือความคิดเนี่ยเรียกว่าสร้างสรรค์มากคุณผู้ชม
แต่ว่าเชื่อว่าภาพที่คุณผู้ชมจะดูต่อไปนี้

เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกับเธอมากขึ้นกว่าเดิมดีกว่าค่ะ
กับสาวร่างอวบคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็แหมเธอแต่งตัวคอสเพลย์เลียนแบบคนดังเพียบเลยค่ะ
อย่างคุณใหม่ดาวิกาสังเกตอันนี้มองเผินคุณ
เมื่อสักครู่นี้คุณมาอันนี้สก๊อตไบค์กับกระโปรงลายสก๊อต
เพราะเธอไม่มีกระโปรงสก๊อตเธอก็เอาสก๊อตไบท์มาติด

เมื่อกี้คุณใหม่ดาวิกาใส่มุก
ไส้กรอกอีสาน แล้วยืนอยู่หน้า

แม่ก็เป็นคนล่าสุดที่เธอแต่งตัวเรียนแบบนะคะ
เพราะว่าสาวชมพู่ใส่ชุดเดินพรมแดงที่เมืองคาน
แล้วก็เธอใช้วัสดุก็คือข้าวเกลียบมองเผินแล้วเหมือนเลยค่ะ
เอาเหรอนั่นข้าวเกลียบเหรอ ข้าวเกรียบค่ะคุณสีนี่ใช่เลย
เธอนี่เรียนแบบดาราดังเยอะเนอะคุณปอยตรีชดาเมื่อกี้นะฮะ
แล้วก็ใครนะใหม่ดาวิกาชมพู่อาริยานะฮะ
เป็นคนดังทั้งนั้นเลยแล้วก็อย่างล่าสุดที่เธอโพสต์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเหมือนกับเป็นกำลังใจนั่นแหละบอกว่า
พี่ชมพู่ไปงานที่เมืองคานแต่ทรายขายข้าวเกลียบที่เมืองกาล
ไว้สักวันทรายจะไปขายแถวเมืองคาน
ส่งกำลังใจเชียร์พี่ชมด้วยคนนะคะ
แล้วก็แฮชแท็กเมืองคานรักพี่ชมพู่

เธอคือนางสาวเบนจพรเจษฎาการหรือว่าน้องซายนั่นเองค่ะ
สาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวตำบลอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐมนะคะ

แล้วเธอก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้า
สำหรับสาวร่างอวบ
ซายบอกว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้ามาแปดเดือนแล้วค่ะ

แล้วทำยังไงดีคิดต่อเลยค่ะว่าจะสร้างจุดขายยังไง

ประกอบกับพี่บอกว่าเอาสิลองแต่งตัว

ปกติเธอก็คิดประดิษฐ์เกี่ยวกับเสื้อผ้าอยู่ แล้วค่ะเบื่อ

พอหาต้นแบบดูอย่างเช่น

สาหร่ายมาทำเป็นผ้าคลุมค่ะคุณ

จนคุณบุ๋มเอาไปโพสต์แล้วก็ชื่นชม

น่ารักแต่ว่าล่าสุดนี้ชุดที่คืออันนี้อันนี้คุณปอยตีชดา
นี่คือเป็นสาหร่ายนะสาหร่ายมาทำแทนผม
ล่าสุดคือชุดคุณชมพู่อารยานั่นแหละค่ะ
เดินแบบในงานพรมแดงที่เมืองคาน
ก็นำข้าวเกลียบที่มีสีสันมาคล้ายกันเนี่ย
ทำเป็นกระโปรงส่วนหน้าอกก็ใช้กระดาษทิชชู่ตกแต่งแทน
แล้วเธอบอกด้วยบอกหิวเมื่อไหร่ก็หยิบกินได้เมื่อนั้นเลย

คิดสนุกสนุกเล่นๆก่อนลองโพสต์ดู
แล้วพอแบบพอลงไปโพสต์อย่างเงี้ยก็แบบกระแสตอบรับแบบดีมาก
อย่างรูปล่าสุดเนี่ยกระแสตอบรับเยอะมาก

ตกใจมากไม่เคยมีคนมาลัยเยอะขนาดนี้ค่ะ

ซายบอกด้วยนะคะว่าแรกตั้งใจที่จะให้สาวรูปร่างอวบ

แต่ทีนี้พอใส่ไอเดียไปแล้วไงคุณ

เพราะว่ามีคนไปแสดงความคิดเห็นชื่นชม
บางคนถามว่าคิดจะลดน้ำหนักไหมคุณทรายก็บอกเลยค่ะว่าไม่เคยคิดจะลด เพราะว่าภูมิใจในรูป
มิตรแค่นี้จบแล้วค่ะ

โอ้โหผมชอบไอเดียเขาเนอะ

ถ้ามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดและทำ
ก็ออกมาก็ปังได้
คุณนี่ก็ยังคงดูของนางอยู่